มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอถูกสามีอ่าเป็นอดีตสามีค่ะนะ
ซึ่งเลิกกันไปแล้วนะครับแต่เขาจะขอคืนดีอยู่ด้วยตลอด
แต่เธอไม่ยอมเนี่ยล่าสุดตามมาทำร้ายร่างกายนะฮะ
ถึงขั้นแบบเอากุญแจรถเนี่ยมาแบบจ้วงแทงเข้าศีรษะเนี่ย
คือแบบแทงเข้าไปอย่างเงี้เหรอคะ โอ้เนี่ยเป็นรูนะฮะ
เย็บไปสามเข็มนะฮะ ดูสิฮะก็เลยขอความช่วยเหลือทางคดี
มายังทีมข่าวของเราด้วยเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ตินะฮะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับหญิงสาวคนนี้อยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีนะฮะ
สมมุติชื่อคุณซีก็แล้วกันนะเธออายุสามสิบเจ็ดปี
เธอถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายแล้วขู่จะฆ่าให้ตายนะฮะ
ขอเลิกแล้วไม่ยอมเลิกนะครับคุณซีบอกว่า
อดีตสามีเนี่ยชื่อกอล์ฟนะฮะ อายุสามสิบแปดปี
เลิกลากันไปแล้ว ล่าสุดที่ถูกทำร้ายเนี่ย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นที่ทำงานของเธอเอง
สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
นี่กอล์ฟนะฮะคนก่อเหตุเดินไปหาคุณซี
ที่ห้องทำงานคุยกันอยู่สักสองนาที
เดี๋ยวทุกผู้ชมดูนะฮะวงจรปิดอีกมุม
หนึ่งเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที จังหวะที่ทั้งคู่เดินออกมาจากห้อง
ในที่ทำงาน อยู่อยู่ในกอล์ฟนะฮะ
ต่อยคุณซีเนี่ยไปทีนึงเนี่ย เดี๋ยวดูนะ
นี่ฮะกอล์ฟก็ยังไม่พอ
นะยังไม่หยุดนะ จะไปหาอีกชี้มือชี้ไม้นี่เห็นไหม ไม่หยุดอีก

คุณซีบอกว่าเธอเนี่ยเคยมีสามีแล้วมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
ก็เลิกกันไปก่อนนะฮะแล้วก็เลิกกันไปแล้วกับสามีคนเก่า
จากนั้นก็มาเจอในกอล์ฟนะฮะก็คบหาอยู่กินด้วยกันปีกว่า
มีวันหนึ่งนะฮะ อดีตสามีติดต่อมาบอกว่า เดี๋ยวจะ ส่งเสียลูกสาว
แต่กอล์ฟเนี่ยพอรู้เรื่องว่าอดีตสามีของเธอเนี่ยติดต่อมาก็ไม่พอใจ
เธอก็พยายามอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาว
ที่เคยที่เกิดด้วยกันตอนที่เคยอยู่ด้วยกัน
จากนั้นกอล์ฟก็ทำร้ายร่างกายเธอมาตลอด
เคยเอาลูกกุญแจเนี่ยแทงใส่หัวเธอแถวไทยทอยเนี่ย

เคยใช้กันไกลเนี่ยแทงหลังเธอจนบาดเจ็บ
จากนั้นกอล์ฟก็มากล่าวหาอีกนะ
ผ่านทางโซเชียลหาว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงขายตัว
เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่มีมือถือ
แล้วเธอจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงจะไปขายตรงขายตัวทางโซเชียลได้ยังไง
มือถือยังไม่มีนี่ขวามือนะฮะในกอล์ฟคนก่อเหตุ
กอล์ฟก็ไม่เชื่อทำร้ายร่างกายเธออีกเธอก็ต้องไปบอกแม่นะ
จนกระทั่งในกอล์ฟเนี่ยสารภาพกับแม่ของเธอ
ว่าที่ทำร้ายร่างกายเธอเพราะไปเสพยามา เสพยาเสพติดมา
ทำให้หลอนทำให้คิดไปเองเธอก็เลยขอเลิก
แล้วก็ให้กอล์ฟเนี่ยออกจากบ้านเธอไป ออกจากบ้านเธอไป
กอล์ฟก็ไปตามราวีที่ที่ทำงานมาง้อขอคืนดี
แต่เธอไม่ยอมนะฮะจนกระทั่งนั่นแหละสามสิบเอ็ดตุลาคม
กอล์ฟแอบมาหาเธอที่ที่ทำงาน ก็คือมาขอคืนดีนั่นแหละ
แต่เธอไม่ยอมก็เลยถูกต่อยตามภาพนะฮะ
แล้วรอปภก็เข้ามาช่วย ซึ่งวันนั้น
สุดท้ายในกอล์ฟเนี่ยก็วิ่งหนีไป เธอบอก
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับแต่มันเหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก๊อฟก็ยังไม่โดนจับยังไม่โดนดำเนินคดี
แล้วก็ตามคุกคามเธอไม่หยุดล่าสุดส่งข้อความมาขู่อีก
บอกหากเห็นที่ไหนจะฆ่าให้ตาย เป็นเราเราจะกลัวไหม เห็นไหม กลัวสิคะ
นี่เพราะว่าเขารู้หมดว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้าง นี่ฮะ แล้วจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเธอต้องถูกให้ออกจากงานนะฮะ
เหรอคะก็ที่ทำงานเขาบอกว่านี่ก็ในก๊อฟนี่ไปก่อเหตุในที่ทำงานเขาอะ
คือเธอบอกอะไรกันเนี่ยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแถมยังต้องถูกให้ออกจากงาน
เพราะในกอล์ฟเนี่ยไปก่อเหตุในที่ทำงาน ตอนนี้ร่องรอยบาดแผลของเธอเนี่ยที่เย็บเนี่ยมันแห้งแล้ว
แต่แผลทางใจเนี่ยมันไม่แห้งอย่างแน่นอนมันไม่ หายอย่างแน่นอน ค่ะ
มันยังตามหลอกหลอนตลอดเวลาภาพการก่อเหตุของในกอล์ฟ
ปกติตอนที่เขามาอยู่ตอนแรกเขาไม่ใช่เขาเขาเขาดีค่ะเขาไม่ได้พอหลังมาหลังมาจากที่เกิดเรื่องอะเขาเป็นคนที่เจ้าอารมณ์รุนแรงหัวเป็นคนที่หัวร้อนนิดหน่อยเขาก็ตีเขาก็ทุบหนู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
ไม่ไม่ไม่ไม่เอาคือปฏิเสธชัดเจน มันไม่ไหวอะค่ะ ทั้งเข็ดทั้งกลัวเห็นไหม
นี่เธอก็เลยส่งเรื่องราวเข้ามานะฮะท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ส่งเรื่องราวเข้ามานะ
ถ้าอยากให้เราช่วยเป็นสื่อกลางหรือว่ามีอะไรที่เราจะไปตรวจสอบไปดูให้ได้นะครับ
ท่านจะโพสต์บอกเรื่องราวของท่านติดแฮชแท็กเปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐ
ก็เลยติดต่อไปหากอล์ฟนะฮะเพื่อจะถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือกอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านพี่ติ
ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านติถามเอ้าไปไหนยังไงเขาบอกเขาหนีตำรวจอยู่
ก๊อฟบอกผมหนีตำรวจอยู่พี่ติ เรื่องที่ทำร้ายร่างกายซีเนี่ยทำไปเพราะรักมาก
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันปีกว่าเนี่ยโอ้โหไม่เคยมีเรื่องมีราวให้ต้องทะเลาะกันเลยนะ
โกหกมาตลอด เพราะจับได้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปเปิดกลุ่มลับ
เพื่อคอยนัดแนะ ไปหาผู้ชายคนอื่น แล้วที่สำคัญเนี่ย
ผมเสียใจมาก ผมเลยไปซื้อยาบ้ามาเสพ เพื่อแก้ความเสียใจเพื่อคลายเครียด
เสียใจต้องเสพยาสูตรใหม่เหรอคะ นี่ลงทุนซื้อมาเนี่ยเม็ดละสามสิบบาท
ใช้คำว่าลงทุนด้วย แล้วก็เสพมาเรื่อย
แต่วันนี้ผมคุยกับพี่ติผมไม่ได้เสพนะ เดี๋ยวจะหาว่าเมาหรือว่าหลอน จ้ะ
ลงทุนสามสิบบาทที่อื่นมันถูกกว่านี้หรือยังไง
นั่นสิคะ ฝากข้อมูลพี่ๆตำรวจหน่อย กอล์ฟบอกจากนั้นเนี่ยคือซีเขาไม่ยอมรับใช่ไหม
เขามีกลุ่มลงกลุ่มลับคอยนัดแนะอะไรกับผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยพยายามสืบหาความจริง
ด้วยการหาทางหาระหกรหัสลับเพื่อตามสืบในโซเชียล
แล้วก็ไปเห็นซีเนี่ยเอาภาพถ่ายลักษณะโป๊เปลือยของตัวเองเนี่ย
ไปลงกลุ่มลับให้ผู้ชายดู ถามว่าทำไมถึงจำได้ เขาบอกผมจำขี้แมลงวันสามเม็ด ที่อยู่บนร่างกายของของซีได้ก็นี่ภรรยาผม แล้วก็จำเสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไรได้ อืม อืม
อันนี้ที่ที่กอล์ฟอ้างนะ แต่ซีก็บอกจะไปทำได้ยังไงโทรศัพท์มือถือยังไม่มีใช้เลยทุกวันนี้ อ่ากอล์ฟบอกผมรับไม่ ค่ะ อืม
ได้แล้วเจ็บใจมากก็เลยไปทำร้ายร่างกายซีแต่ที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเพราะเจ็บใจเสียใจ
ไม่ใช่เพราะหลอนยานะถึงไปทำร้ายร่างกาย
แต่พอสำนึกผิดก็พยายามง้อขอคืนดีตลอด
เพราะผมเนี่ยรักซีมากแต่ซีเนี่ยเขาไม่ยอม
แต่เอาเป็นว่าณวันนี้เนี่ยกอล์ฟบอกกอล์ฟไม่รักซีแล้ว
ไม่รักแล้วเหรอ อ่าแล้วจะไม่ตามราวีแล้วด้วย
สัญญานะ แต่ตอนนี้ต้องหนีตำรวจก่อน
อ้าว แต่วันหนึ่งเนี่ยแล้วผมมารู้อะแล้วผมก็ถามพอถามเนี่ยนะเขาก็ไม่ตอบผมโกหกผมตลอดไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ้าวมากลุ่มแรกเจอมาแอปสองเจอมาเจอมาเรื่อยเลยพี่แล้วมันมันกลายเป็นเยอะอะ แต่
เขาบอกว่าเขา เอาเฉพาะแค่แค่แค่สอง
สามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายมันบอกผมเองเนี่ย แต่เขาบอกเขา

บอกเขาไม่ได้เล่นใช่ไหมเขาไม่มีโทรศัพท์เขาไม่อะไร
ใช่ไหม เขามีเขามีโทรศัพท์อยู่ที่ทำงาน ผมกล้าพูดเลย เขาจะออนเวลาสิบเอ็ดโมง ใช่ อืม

ปะ แล้วเมื่อวานน่ะ อ๋อวันนี้ไม่พี่ พี่พี่พี่ฟังผมนะผมอะกลับมาสูบยาเนี่ย หลังจากที่ผมทะเลาะกับมันพี่ อืมแล้วมา
ต้องกลับไปสูบล่ะ ผม ผมเหมือนโดนทิ้งอะ ไม่
ยาเสพติดมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะ ใช่ผมเข้าใจพี่ นี่เห็นไหมติจะล่อซื้อ
ก๊อฟบอกผมวันนี้ผมไม่ได้สูบ
แม่นี่ตีก็เลยแบบอ่าไม่เป็นไร
ก็ให้แง่คิดไปว่ายาเสพติดเนี่ยมันไม่ดีนะก๊อฟนะ
เอาเป็นว่าซีเขายืนยันว่ายังไงเขาก็ไม่ให้อภัยกอล์ฟ
ใช่ไหมไม่กลับไปอยู่ด้วยแน่นอนอยู่แล้ว
ส่วนกอล์ฟบอกตอนนี้ผมหมดรักแล้ว

ตอนนี้กำลังรอเอกสารทางการแพทย์

ก็คือคุณซีที่เป็นผู้บาดเจ็บแล้วมาแจ้งความ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีในการแจ้งข้อหากับในกอล์ฟคนก่อเหตุนะฮะ
เดี๋ยวแจ้งข้อหาเสร็จก็คงจะออกหมายเรียกถ้าไม่มาก็คงออกหมายจับต่อไป
ใบพงใบแพทย์นี่คุณศรีก็บอกเขาไปหาหมอมาแล้ว